สวัสดีครับทุกคน
เราทั้งหลาย

ขอบคุณทุกคน

เราจะทำกันแล้ว

ขอบคุณทุกคน

ขอบคุณทุกคน

บ
ขอบคุณทุกคน

ผมเองจะเป็น

ธรรม เลยเรา
ก็ ให้นักเรียนแต่ละ

ไป ในการจัด ประเพณี

แข่งขันว่า สา
ขาใดสวยลอยน้ำ

สายชั้นใดที่

ดับที่หนึ่งที่สองที่สาม

ก็สามารถโรยได้

เอามาจากท้องถิ่น

เวลาสามชั่วโมงต้องต้องเสร็จเรียบร้อย ต้องสวยงามต้องต้องประกอบด้วยสิ่งที่ที่ทางครูบาอาจารย์เขากำหนด นะครับ
และผมก็ก็อนุรักษ์และก็ให้ครูได้แต่งกายชุดไทยด้วยเป็นเป็นเป็นการอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรม ของของวันลอยกระทงครับ
บางคนก็จมของเด็กบางคนก็จมก็ คะแนนก็ตกไป บางคนก็ลอยตะแคงอยู่ก็คะแนนก็ตกไปอะไรเงี้ยครับ
ก็ไปรอลุ้นกันของใครที่ลอยน้ำได้สวยก็ดีใจโดดกระโดดโลดเต้นอะไรกันในนี้สนุกสนาน
สร้างสร้างความรักระหว่างครูกับนักเรียนที่ที่ที่วิทยาลัยครับ
เด็กก็จะสนุกครูก็สนุกไปด้วยครูแต่งชุดไทยรำไปด้วยเชียร์เชียร์
เพราะเราแบ่งครูด้วยกับกลุ่มกับของโรงเรียนนะครับท่านภูมิใจ ที่เราได้จัดกิจกรรมแล้ว
ใช้งบประมาณไปแล้วของทางวิทยาลัยก็เด็กได้มีความสุขครู
ได้มีความสุขมีความร่วมไม้ร่วมมือ มีความรักมีความสมัครสมานสามัคคีกัน
กล่อมเกลาจิตใจให้เป็นคนดีเป็นนักเรียนที่ดีอะไรเนี่ยครับ
เราทำอยู่เป็นประจำครับที่วิทยาลัยครับฝากไปยัง เพื่อนพ้องน้องพี่ นะครับ
ผู้ชมที่เข้ามาชมว่า เราควรอนุรักษ์ประเพณี วัฒนธรรมของไทยไว้นะครับ
ซึ่งทุกกิจกรรมเราต้องอนุรักษ์นิยมใช้วัสดุนะครับ
ที่สลายได้ ใช้วัสดุในท้องถิ่น นะครับ
ที่สลายได้ไม่เป็นมลพิษกับสิ่งแวดล้อมทั้งหลาย
เราก็ควรจะ พิจารณา นะครับในกิจกรรมนั้นๆให้เกิดประโยชน์ นะครับ
ต่อ สิ่งแวดล้อมไม่เกิดประโยชน์ต่อมลพิษต่างๆนะครับ
แล้วเราก็จะอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข